พรุ่งนี้แล้วนะคะที่ศาลจังหวัดนครพนมนัดสืบพยานคดีครูจอมทรัพย์นะคะที่ขอรื้อฟื้นคดี
คุณผู้ชมคะได้มีการเตรียมความพร้อมกันขนาดไหนในส่วนของพยานหลักฐานนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
นางทัศนีหานพยัคฆ์หนึ่งในพยานบุคคลปากสำคัญที่ได้รับหมายเรียกจากศาลจังหวัดนครพนม
ให้เดินทางไปขึ้นเบิกความในฐานะพยานคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
ที่ขอรื้อฟื้นคดีต่อศาลหลังถูกตัดสินจำคุกในคดีขับรถชนในเหลือพ่อบำรุง
จนเสียชีวิต บนถนนสายธาตุน้อยนาเหนือ ตำบลท่าลาด อำเภอเรนู จังหวัดนครพนม

ซึ่งนางทัศนียืนยันว่าได้เห็นเหตุการณ์ในขณะที่เกิดเหตุ
มาถึงนะคุณตาก็ ขี่จักรยาน เทเข้ามาข้างตรงกลางถนนเลยแหละเข้ามาตรงกลางเลย มาถึงรถเนี่ยก็ตูมเข้าไปเลย
เปิดประตูลงมานี่เป็นผู้ชายเลย
เปิดลงมาก็มานั่งยองๆดูนี่เป็นผู้ชายแล้วก็เดินขึ้นไป
ผู้ชายก็สูงหน่อยแต่ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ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
สี่สิบห้าสิบไม่อ้วนหรอกทุ่มๆหน่อยนึงอะแต่ถึงไม่ไม่ถึงขั้นอ้วน
ขึ้นรถ แกก็ขึ้นรถขับขับรถถอยถอยถอยจากศพคุณตานิดนึง
คือเว้นจากศพคุณตาออกมาไง
ถอยออกมานิดนึงแกก็ขับเดินหน้าไปเลย

แต่ว่าบอนี่แหละนี่บอใบไม้นี่แต่แต่แต่มันจะเป็นตอเต่าหรือว่าคอควายหรืออะไรเนี่ยไม่ชัดหรอก แต่บอใบไม้นี่ชัดแต่ห้าหกนี่ชัด
แต่ข้างล่างมันตัวมันรู้สึกมันจะตัวเล็กเลยเลยเลยไม่มองอะมองแต่ มองแต่ตัวใหญ่ๆมันอะ
หลังเกิดเหตุเธอได้รับการติดต่อจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตให้ช่วยเป็นพยานเพื่อติดตามหาตัวผู้กระทำผิดจึงได้เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เห็นว่าเห็นชนคนตายไหมบอกเห็นแต่เขาไม่ถามว่า เห็น มีรถวิ่งมา บอกมีรถวิ่งมาแล้วเห็นชนคนตายว่าเขาไม่ถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาก็ไม่ถามแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปเออพิมพ์แล้วก็ฟังเออแล้วก็นั่งดู ที่เอกสารมาแล้วปรากฏเป็นชื่อครูจอมทรัพย์อะค่ะ
เรางงไหมคะว่าวันนั้นที่เราเห็นเนี่ยคนที่ชนเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่ทำไมในใบชื่อเป็นเป็นนาง ค่ะ ค่ะ
งงเหมือนกันงงเหมือนกันว่าทำไมเป็นนางจอมทรัพย์
หากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ บริเวณตรงจุดนี้คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะชนกับรถจักรยานทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งต่อมาศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุกข้าราชการครูคนหนึ่ง
จนนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการขอรื้อคดีอาญาเพื่อขอคืนความยุติธรรมให้กับตนเอง
เส้นทางคดีของนางจอมทรัพย์เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
หลังตำรวจภูธรเรนูนครจังหวัดนครพนม รับแจ้งเหตุรถชนและมีผู้เสียชีวิต
ตำรวจออกหมายเรียกนางจอมทรัพย์ในฐานะเจ้าของรถกระบะโตโยต้าทะเบียนบใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
ซึ่งนางจอมทรัพย์ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องนางจอมทรัพย์ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาจำคุกนางจอมทรัพย์ สามปีสองเดือน
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้อง
ก่อนที่ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
ระหว่างถูกคุมขังครอบครัวได้ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมไปหลายหน่วยงาน
ก่อนที่นางจอมทรัพย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษในปี สองพันห้าร้อย
และเดินทางไปยื่นคำร้องขอรื้อฟื้นคดีโดยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
กระทั่งศาลอุทธรภาคสี่สั่งให้ศาลจังหวัดนครพนมรื้อฟื้นคดี
เนื่องจากพบว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานใหม่ที่ยังไม่เคยปรากฏ
คือนายสับวาปีที่ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถในวันเกิดเหตุ
และยังมีข้อสงสัยในหลายประเด็นนำไปสู่การนัดสืบพยานในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์
โดยในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ฝ่ายผู้ร้องจะนำพยานขึ้นเบิกความต่อศาล
กระทรวงยุติธรรมเตรียมพยานบุคคลที่จะนำสืบไว้จำนวนสิบปาก
อาทินางจอมทรัพย์ ประจักษ์พยานในวันเกิดเหตุ พยานแวดล้อม พนักงานสอบสวน
และพยานที่เป็นผู้ชำนาญการ
โดยมุ่งเน้นไปที่รายงานผลการตรวจสภาพรถยนต์ของนางจอมทรัพย์
ที่ไม่พบร่องรอยการเฉียวชน
ซึ่งจะมีการนำรถคันดังกล่าวมาที่ศาลจังหวัดนครพนม
เพื่อส่งให้สารเดินเผชิญสืบ
ขณะที่ฝ่ายผู้คัดค้านนำสืบพยานในวันที่ เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์
ได้เตรียมพยานขึ้นเบิกความกว่าสิบปากเช่นกัน

หลังการนำสืบพยานเสร็จสิ้นแล้ว
ศาลชั้นต้นต้องทำความเห็นส่งให้ศาลฎีกาเพื่อพิจารณาต่อไป
ซึ่งการขอรื้อฟื้นคดีในครั้งนี้
เพื่อเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนางจอมทรัพย์
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ดาริน หอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี